ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่เปิดทีวีของท่านมาที่ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับแน่นอนพบกับเราทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เราจะอยู่ข้างกันไปตลอดแบบนี้ค่ะ

ดูแล้วรู้สึกแบบได้กำลังใจ

โดยเฉพาะการแจกตังค์ของรายการเรานั้นไม่โอ้โหไม่ธรรมดาเลย
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะ

ครับหนึ่งล้านบาท ร้องได้ให้ล้านล้านจริงๆนะครับ

รวมแล้วเนี่ยร่วมสี่ล้านกว่าบาททีเดียวนะครับในจำนวนเวลาสองปีกว่านี้

ส่งบ้านใหม่ส่งห้องน้ำใหม่

เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ

แล้วผู้แข่งขันของเรานะครับจากคราวที่แล้ว
ก็มีปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยนี่แหละครับ
คือนอกจากบ้านจะเก่ารูจะเยอะแล้วนะคะ
ก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาบ่อยอยู่เนือง
ไม่มาดีประสงค์ร้ายด้วยมากัดมาต่อยนะครับเป็นพวกตะขาบ
เราก็ย้อนไปดูภาพชีวิตของน้องเขาอีกครั้งหนึ่งเชิญเลยครับ
ชื่อเด็กหญิงอวัสยา นามสกุลฉัตรเงิน
ชื่อเล่นชื่อกีตาร์อายุ สิบสอง ปีค่ะ
หนูเป็นลูกชาวนาค่ะพ่อแม่ของหนูทำนาอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
ครอบครัวผมทำนาครับปีนึงก็ทำนาได้สองครั้ง
บางปีก็มีกำไรบางปีก็มีกำไรปีแล้วได้สองหมื่น
ค่ะบ้านที่หนูได้อยู่ทุกวันนี้นะคะเมื่อก่อนทำเป็นเล้าเป็ดค่ะ
มีแต่เสากับหลังคา ที่เหลือไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วพอเขาเลิกทำแล้วค่ะพ่อของหนูก็เลยขอเช่าต่อค่ะ
ต้องมาปูพื้นใหม่แล้วก็มาทำใหม่หมดทั้งกระดานด้วยค่ะ
สภาพพื้นบ้านตอนนี้นะคะมันก็โดนปลวกกินแล้วก็ผุไปด้วยอะค่ะ
รูเบ้อเร่อเลยหนูเคยพลาดหล่นไปด้วยค่ะวันนั้นเจ็บมากเลย
นอกจากรูรั่วในบ้านแล้วนะคะ ในห้องนอนของหนูก็ยังมีรูรั่วด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีตะขาบขึ้นมากัดด้วยค่ะ
เห็นคนในบ้านโดนกันแล้วก็รู้สึกสงสารนะคะ
ถ้าเกิดพ่อโดนกัดก็จะถึงกับบวมเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ
หนูตั้งใจไว้ว่าสักวันหนึ่งหนูจะซ่อมบ้านมาให้แม่ค่ะ
แม่จะได้ไม่โดนตะขาบกัดพ่อจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดกับตะขาบด้วยค่ะ
แล้วเวลาโดนต่อย อย่างหนูโดนตะขาบนี่ก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นสัตว์มี
พิษแรงมากครับบางคนเนี่ยถ้าแพ้ถึงตายเลยนะครับ
ก็คือที่บ้านเนี่ยคนที่แพ้พิษตะขาบมากที่สุดคือคุณพ่อ

ก็นานถึงเป็นสองสามอาทิตย์ครับ ปัญหา
ที่เกิดเนี่ยกีต้าต้องการ เงินเอาไปเป็นทุนเอาไปเอาไปสู้ตะขาบเท่าไหร่นะ

นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉัน
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
กีต้า ร้อง ได้ครับ
ได้เงินไปสี่หมื่นบาทเท่ากับคุณพ่อทำนาหนึ่งปีหนึ่งปี
ปีนะครับก็เรียกว่าช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ลงไปได้มากเลยทีเดียว
ภูมิใจไหมครับคุณพ่อมีลูกสาวแบบนี้ ภูมิใจมากเลยครับ
มาพบกับเธอเลยนะครับน้องกีต้าลูกสาวชาวนามาขอสู้เพื่อบ้านที่ไร้ตะขาบครับ
ต้อนรับน้องกีต้านะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

พ่อคุณแม่แล้วก็น้องการ์ตูนนะครับ
น้องสาวนะครับอยู่ทางด้านล่างนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
จากการที่เราได้ฟังน้องไปแล้วสามเพลงเนี่ยเสียงดีเหลือเกิน
ก็ทราบมาว่าน้องเขาเป็นสายประกวดประกวดมาตั้งแต่อายุ ห้า อายุห้าขวบค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเลยประกวดมากี่ครั้งกี่หนคะคนดี
ประมาณห้าสิบกว่าเวทีค่ะ

เวทีนี้มีได้เงินมาตั้งแต่เวทีแรกเลยไหมลูกหรือว่าเพิ่งมาได้ตอนหลัง
เพิ่งมาได้ตอนประมาณอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
ประกวดมาห้าสิบกว่าเวทีเนี่ยแล้วเวทีที่เราได้เงินเนี่ยมีประมาณกี่เวที

เป็นเพลงโรงแรมใจค่ะ
ใช้เพลงนี้ตั้งแต่ประมาณห้าขวบอะค่ะห้าขวบ

ใครเป็นคนเลือกหรือเราเลือกเองเพลงนี้
มีญาติด้วยกันนะคะเขาร้องเพลงเป็นเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าเพลงนี้หนูร้องเพราะ
หนูก็เลยร้องเพลงนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ

นี่เราครอบจักรวาลเลยนะเนี่ย

แล้วก็มีตีละนาดแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดค่ะ

คือเราชอบไปที่จะไปฝึกเองหรือว่า

หนูไปเห็นแบบว่าโชว์อย่างนี้ค่ะ

แม่แม่หนูอยากเล่นแบบนี้บ้างก็
ค่ะ อืมมีความ

เอาเพลงเหมือยหัวของคุณเตอรี่จินค่ะ

เสีย
เยลันทาเย

แล้วเราร้องเนี่ยเรารู้ไหมว่าเนื้อเพลงมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้ ไม่ รู้ ไม่รู้นะแต่ถ้าเหมือนรู้นะ

แสดงว่าเราเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในหลายอย่างทีเดียว
สิเก่งจัง เรียนก็เก่งนะคุณผู้ชมครับ
น้องกีต้าเนี่ยได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า เลยนะ
เกือบจะเต็มเกือบจะสี่เลยนะซึ่งเรียกว่าสุดยอดมากเลย

คราวที่แล้วนะครับน้องกีต้าบอกว่าต้องการเงินทุนนะครับ
ไปเป็นทุนสู้ชีวิตก็คือเอาไปซ่อมบ้านของตัวเองเนี่ย

แต่ตอนนี้เกิดแล้วเพราะว่าร้องมาได้แล้วสามเพลงนะครับ
ได้ไปแล้วสี่หมื่นสี่หมื่นบาทกับสามตัวช่วยที่ยังอยู่ครบ
ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับก็มาถึงเพลงที่สี่กันแล้ว
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท มาเลยครับ

เป็นเพลงเก่าเผื่อกีต้ายังไม่เกิดหรอกมั้งเพลงนี้
ใช่ครับแล้วก็เนื้อเพลงก็แปลกด้วยใช่
จำยากไม่มีซ้ำเลยอะแล้วก็มีกระดุกกระกักโกโอ๊กแอ๊กเต็มเลยเพลงนี้นะ
รู้จักไหมครับน้องกีต้ารู้จักค่ะ

เคยได้ยินแต่ไม่เคยร้องค่ะ ไม่เคยร้อง ไม่เคยร้อง เอาละแล้วถ้าคิดว่าจะเอาแค่เพลงนี้เอาหกหมื่น
ก็ใช้ให้หมดเลยน่าจะโดนเข้าสักตัวหนึ่ง
ต้องถามกีต้าว่า ถ้าเพลงนี้เปิดเจอตัวช่วยที่มันไม่โอเคแล้วจะต้องร้องหนูร้องได้ไหมคะ

ตัวช่วยที่จะช่วยหนูได้จริงก็คือจะต้องได้เพลง เก่งข้ามเปลี่ยนเพลง ข้าม เพลงเก่งเปลี่ยนเพลง
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับน้องกีต้า ในเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่นบาท
กีต้าครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้หรือจะหยุดครับ

ใช้

ในหกแผ่นป้ายกีต้าอยากได้อะไรมากที่สุดคะ

แผ่นที่หนึ่งถึงหก

พ่อคุณแม่นะ คุณแม่ทำไมถึงเชียร์ให้เป็นหมายเลขสี่คะ
คุณแม่ มากันสี่คนค่ะ ตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า

ที่สี่ก็คือ แผ่นที่สี่นะครับ ก็คือ ร้องผิดได้หนึ่งคำ อย่างที่ไม่น่าจะให้
มันออกมาก็ออกมาจนได้นะครับสามตัวหลังจริงๆไม่พอจะเลือกต่อใช่ไหม เลือกต่อมาเลยครับ อีซูซู ดีแม็ก เลือกต่อค่ะ

อะไร ข้ามไปที่ไปเลยครับ อยากได้ข้ามค่ะ